โอ้โห
ไทยแลนด์

ปกติแล้วนะคะเวลาพูดถึงเรื่องของการทำการเกษตร
บนพื้นที่สูงก็จะต้องนึกถึงทางภาคเหนืออย่างการปลูกไร่ชาไร่สตอเบอรี่สวนดอกไม้
แต่วันนี้ไม่ต้องจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับการทำการเกษตรบนพื้นที่สูงที่ไม่ใช่ทางภาคเหนือแน่นอนค่ะ
เพราะตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา
อำเภอเบตงจังหวัดยาลาเป็นเมืองที่ตั้งอยู่บนพื้นที่สูง
ท่ามกลางทิวเขาน้อยใหญ่มากมายที่โอบล้อมทำให้อากาศที่นี่เย็นตลอดปี
และมีฝนตกชุกตามแบบภาคใต้ก็เลยกลายเป็นแหล่งทำการเกษตรที่สำคัญค่ะ
อย่างวันนี้ใบตองจะพาไปชมแปลงผักชนิดหนึ่ง
ที่ได้รับความนิยมอย่างมากของคนในพื้นที่ นั่นก็คือผักน้ำเบตง
ซึ่งเป็นอาหารยอดนิยมของคนเบตงแต่จริงๆแล้วผักน้ำเบตงเนี่ย
ไม่ใช่พืชท้องถิ่นเบตงแต่เป็นพืชจากทางยุโรป
ที่คนจีนนำเข้ามาปลูกเมื่อร้อยกว่าปีก่อนด้วยรสชาติที่หวานกรอบอร่อย
จึงแพร่หลายปลูกกันมากขึ้นจากพืชต่างถิ่นก็กลายเป็นอาหารพื้นถิ่นไปเลยค่ะ
อย่างผัดผักน้ำเบตงวิธีการปลูกจะยากจะง่ายยังไง

กู้ก็จะมาให้ความรู้เรื่องของการปลูกผักน้ำ

ปลูกผักน้ำที่อำเภอเบตงจังหวัดยาลาเนี่ยค่ะมันปลูกกันยังไงบ้างคะ

ต้องบอกว่าการปลูกผักน้ำของพื้นที่อำเภอเบตงเนี่ยเราต้องเลือกสภาพพื้นที่ก่อน

ที่นี่เป็นแหล่งหนึ่งนะครับที่สามารถปลูกได้เนื่องจากว่า มีอุณหภูมิที่เหมาะ อ๋อ
มันต้องอยู่ที่อากาศที่ไม่เกิน ยี่สิบห้า องศา นะครับ ตลอดทั้งวัน
แล้วก็ในเรื่องของน้ำความสะอาดของน้ำแล้วก็ความเย็นของน้ำเนี่ย
ต้องอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศาโดยตลอดทั้งวัน

เกินกว่านี้คือปลูกไม่ได้ปลูก

วิธีการปลูกมันยากง่ายยังไงอะคะ
วิธีการปลูกมันก็ค่อนข้างที่จะยาก

ขั้นตอนตรงนี้ ค่อนข้างที่จะยาก

น้ำที่เราเอามานี้ก็คือเอามาจากต้นน้ำลำทานนะครับ

แรกเกษตรกรที่ปลูกเนี่ยต้องใส่ใจ

เราปลูกเหมือนกับปักทิ้งลงไป

เกษตรกรที่ปลูกเนี่ยต้องดูแลเรื่องของฝนฟ้าด้วย

ครับต้องดูว่าสภาพน้ำมายังไง

ปุ๊บเกษตรกรนี้ต้องไปปิดน้ำก่อนเลยนะ

ไม้อันสวยๆที่เราเห็นเขียวๆสวยๆอย่างเงี้ย
สองวันให้หลังนี้เสียหมดเลย

แล้วมันปลูกนานไหมคะกว่าเราจะทำการตัดได้
ครั้งเพราะฉะนั้นแล้วเงินก็จะหมุนเวียนอยู่แบบนี้
แต่เราต้องใส่ใจดูแลตลอดทุกวัน

ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะสำหรับการที่ใครสนใจอยากจะปลูกผักน้ำ
ต้องศึกษาว่าผักน้ำเนี่ยนิสัยเป็นยังไงชอบอะไรไม่ชอบอะไรด้วยนะคะ
ถึงจะปลูกออกมาได้ดีแบบนี้ค่ะ
นอกจากแปลงผักน้ำแล้วที่เบตงยังมีสวนส้มโชกุนที่ใหญ่โตมากๆเลยค่ะ
ปลูกกันเป็นภูเขาเลยถือเป็นแหล่งผลิตส้มโชกุนที่คุณภาพดีที่สุดของประเทศเลยล่ะค่ะ
เรื่องของสัตว์ก็ไม่ธรรมดาที่เบตงยังมีปลาขึ้นชื่อชนิดหนึ่งที่เป็นอาหารท้องถิ่น
ใครมาถึงก็ต้องสั่งนั่นคือปลาจีนนึ่งค่ะ
ปลาจีนที่เบตงก็มีวิธีการเลี้ยงที่ไม่ธรรมดาเพราะเขาเลี้ยงด้วยน้ำไหลจากธรรมชาติเหมือนกับผักน้ำเลยล่ะค่ะ
พี่กู้คะทำไมถึงนิยมเลี้ยงปลาจีนกันเยอะคะ
ครับตรงนี้มันคือเป็นถิ่นของชาวจีนนะเนาะแล้วอีกอย่างเนี่ยความนิยมของชาวต่างชาติคือชาวจีนเนี่ยเขาชอบนะฮะปลาจีน
เลี้ยงยากไหมคะปลาจีน ถามว่าเลี้ยงยากไหมเลี้ยงยาก
แล้วเราเลี้ยงปลาจีนแบบเนี้ยเลี้ยงนานไหมคะกว่าเขาจะโตแล้วก็สามารถขายได้ เป็นปีเลยเหรอ ต้องใช้ระยะเวลาเป็นปี ครับ
อยู่ที่ตอนนี้ประมาณอยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบบาท
ใบมัน อ๋อเหรอ คะอืมเพิ่ง ครับใบมันสำปะหลังนะครับ สับให้กิน
เคยเห็นว่าปลาจีนกินใบมันสัมปะหลังด้วย

เบตงเป็นอำเภอใต้สุดแดนสยามที่ติดต่อกับมาเลเซียซึ่งมีคนไทยเชื้อสายจีนอาศัยอยู่มากสังเกตง่ายๆจากเรื่องของอาคารสถานที่กลางเมืองเบตงก็มีอาคารทรงจีนหลายแห่ง รวมไปถึงเรื่องของอาหารการกิน
อย่างย่านหอนาฬิกากลางเมืองเบตง ก็จะเป็นแหล่งรวมร้านอาหารมากมาย
ถ้าเช้าเช้าคนเบตงก็จะนิยมกินติ่มซำกัน บรรยากาศคึกคักเลยทีเดียว
แต่ถ้าเป็นตอนเย็นๆค่ำๆก็พลาดไม่ได้เลยที่จะมากินร้านต้าเหยินซึ่งเป็นร้านเก่าแก่คู่เมืองเบตงมานาน
ถือเป็นแหล่งรวมอาหารจีนในสไตล์ต่างที่กลายเป็นอาหารพื้นถิ่นเมืองเบตงไปแล้ว
จะมีเมนูอะไรบ้างลองไปดูกันค่ะ
และตอนนี้ใบตองอยู่กับเท่าแก่แล้วสวัสดีค่ะ
เท่าแก่ค่ะเมนูเยอะแยะมากมายหอมมากเลยค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวใบตองขอถามถึงที่มาที่ไปของร้านก่อนนะเท่าแก่
เป็นร้านที่ถ้าเกิดมาเบตงแล้วทุกคนจะต้องแวะมาทาน
แปลว่าเป็นร้านเก่าแก่เปิดมานานขนาดไหนล่ะคะ

สองเจ็ด สามสิบกว่าปี

ปีร้านดั้งเดิมเลย
ส่วนใหญ่ลูกค้าเนี่ยเป็นใครชาวต่างชาติหรือคนไทยหรือคนที่ไหนคะ
ทุกชนชาติที่มาเนี่ย นอกจากมุสลิมแล้วจะเข้าร้านผมส่วนมาก เก้าสิบ
เลยถ้าเกิดมาเบตงแล้วไม่มีใครไม่เคยมาร้านต้าเหยิน
เมนูที่ทุกคนต้องสั่งคือ

ไก่สับเบตงจานนี้นั่นเองครับ
ไก่เบตงมันแตกต่างจากไก่สับอื่นยังไงคะ
ไก่สับใบตองมันจะเนื้อมันจะหอมหนังมันจะกรอบ

งั้นไม่รอช้าเดี๋ยวใบตองขอชิมเมนูแรกที่เป็นเมนูต้นตำรับ
เพราะว่ามีชื่อว่าเบตงด้วยนั่นคือไก่สับเบตงนะคะ
สำหรับไก่สับเบตงเนี่ยนะคะต้องทานยังไงคะเท่าแก่

ไม่ต้องอันนี้น้ำจิ้มมันก็หอมแล้ว
มันกลมกล่อมน้ำจิ้มมันกลมกล่อม

เนื้อนุ่ม หนังกรอบ เนื้อหอม หนังกรอบ หอม อืมหอมซีอิ๊วหอมเนื้อไก่ไม่เคยคิดว่าการทานไก่จะได้กลิ่นของเนื้อไก่ หอมเนื้อมันอะ
เพราะปกติเวลาเราทานไก่เนี่ยมันจะจืด

แต่ว่าไก่เบตงมันมีกลิ่นหอม
สุดยอดมากมาเบตงอย่าลืมสั่งไก่สับเบตงนะคะ

รสชาติที่เราทานเข้าไปเนี่ยเราจะได้กลิ่นของเครื่องเทศใช่
แล้วก็หมูสามชั้นเนี่ยมันนุ่มมากเหมือนละลายในปากเลย

อร่อยมากเป็นครั้งแรกนะที่ไม่ต้องเคยทานข้าวหยก
เมนูที่สามมาที่ปลากันเลยดีกว่า

กวางตุ้งนี้มันจะนึ่ง นึ่งปลา ล้วนๆแล้วก็มาราดน้ำมันกับซีอิ๊ว
ไม่มีกลิ่นคาวไม่มีกลิ่นดิน ใช่ค่ะ
เพราะเขาเลี้ยงกับน้ำไหล

เนื้อแน่น นุ่ม หอม
มีกลิ่นของสมุนไพรนิดนึงพวกขิงอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ อ้าว ใช่ใช่ใช่ใช่
ต่อไป ขอไปที่เมนูผักน้ำก่อนนะคะเท่าแก่
มันกรอบจริงๆด้วยค่ะ ลักษณะมันจะคล้ายๆกับกวางตุ้งที่เล็กนิดนึง
มันจะมีความกรอบคล้ายๆกัน แต่ว่าไม่เหนียวเท่า และความอร่อยผิดกัน
อร่อยกว่าค่ะเพราะว่าไม่เคยทานมาก่อน สุดท้ายนี้เท่าแก่บอกว่าแถมมาให้นะคะ
เพราะว่าแถวนี้เนี่ยภูเขาเยอะ ก็เลยออกไปจับกบมา
มาทำเป็นเมนู กบภูเขานั่นเองน่องนี่อวบมากเหมือนน่องไก่เลยค่ะ
เนื้อมันจะมีความแห้งไม่ค่อยมันมันหนึบนิดนึงใช่ไหมคะ
ถ้าใครที่ชอบเมนูกบหรือว่าอยากทานอะไรที่อาหารพื้นถิ่นแท้เลยของเบตง
มาเลยค่ะสั่งตามนี้ค่ะห้าเมนูรับรองว่าคุณจะมาถึงเบตงแน่นอน
วันนี้ขอบคุณเท่าแก่นะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับอาหารอร่อย
เดี๋ยวใบตองขออนุญาตตักข้าวเลยแล้วกันนะคะ ไปเลยค่ะลุย ครับครับ
เบตงเมืองเล็กที่เต็มไปด้วยเรื่องราวและสีสันมากมาย
โดยเฉพาะเรื่องของอาหารการกินที่มีเรื่องเล่าไม่รู้จบ
วันนี้ใบตองได้มาเรียนรู้ทั้งเรื่องของผักน้ำปลาจีน
และอาหารจีนสไตล์ต่างที่กลายมาเป็นอาหารท้องถิ่นแดนไทย
ใครมีโอกาสก็ลองแวะมาค่ะ
เบตงยังมีเรื่องราวและสถานที่อีกมากมาย
ที่รอการมาเยี่ยมเยือนของทุกคนค่ะ
เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา
ออกไปดูให้รู้ ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่
พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจในโอ้โหไทยแลนด